แม่ คนละแม่กัน คนละแม่กัน ฮะ แม่ไหน อ๋อ เลย ตกใจก็จำได้ว่าผ่านข่าวนั้นไปแล้วอ๋อโอเค คุณแม่ค่ะอยากได้รูปสวยๆคือเดี๋ยวนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มันติดริมน้ำเนี่ย เขามักจะเอาตะข่ายเนี่ยทอดลงไป แล้วขึงให้ตึงอะให้คนไปถ่ายรูป เออ background เป็นน้ำแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีปลาตรงนั้นให้อาหารปลาหน่อยหนึ่ง ให้ปลามาเป็น background แล้วลูกชายก็ทำแบบนั้นแหละค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่คือ ครับ อ่า เออเออ เออ อ่า
คือสองอย่างครับปุ้ยคุณผู้ชมฮะหนึ่งคือนะครับระยะระหว่างตะข่ายกับน้ำเนี่ยมันใกล้กันเกินไป
เออเนี่ยคุณผู้ชมคือเข้าไปน่าจะสักสามคนคุณผู้หญิงเสื้อเขียว
เป็นน้องสาวของคุณแม่แล้วลูกชายเห็นไหมเสื้อลายดอกอะเออเนี่ยค่ะ
บอกว่านี่คุณแม่ทานโทษคุณแม่เสื้อเขียวไปนั่งอยู่
แล้วลูกชายเสื้อลายดอกไปโปรยเห็นไหมให้อาหารปลา
แล้วที่ไหนได้ปลาสวายมันก็ไม่รู้หรอกโอ้โห

เปียกนะแล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งจบข่าวนี้เห็นไหมคะ
ร้านขายเสื้อร้านขายเสื้อผ้าบางคนเข้าไป
เออเป็นแผนอันแยบยนแยบคายของร้าน หรือเปล่าโปรโมทร้านเหรอ

ซื้อเปลี่ยนไงจะได้ขายของได้ไง

เป็นการตลาดที่ดีเห็นไหมนี่ทำงานกันเป็นทีม

เหมาะกับวันศุกร์กันนะคะครับ